การต้อนรับของใครหลายคน

ขอบคุณพ่อแม่เด็กนะ
ครับครับ

แยกแยกแยกแค่ขา

นี่คนนี่คนหนึ่ง
ครับ

ขยับทางนี้หน่อยค่ะขยับ
แล้วเข้าไปแล้วโอเคนะ
นี่แหละ

ซิลสามคน

ยี่สิบสาม ตอน ห้าโมงเย็นใช่ไหม

เราหยุดเวลาไว้ที่ เก้า วัน ห้า ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที สิบห้า วินาที คือนักประดาน้ำชาวอังกฤษไปเจอน้อง

แล้วหลังจากนั้นมีทั้งหมอภาคมีทั้งหน่วยซิล
เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปตรวจร่างกายไปกินนอนเอาอาหารเข้าไปให้
คือไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนใจน้องอยู่ตลอดนะ
จนกระทั่งน้องสามารถออกมาได้แล้ว
ซิลทั้งสามคนซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถเปิดเผยใบหน้า

นี่แหละครับเขาถึงบอกว่าโอ้โหหน่วยซิลคือผู้ปิดทอง
หลังพระหลังหลังอย่างนี้คือไม่เปิดเผยตัวตนได้
คือที่เปิดเผยไม่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องทำภารกิจลับอื่นด้วยไงคะ
เราก็เลยจะต้องเบลอหน้าหรือว่าจะต้องมีการใส่แว่นดำมีผ้าปิดแบบนี้ค่ะ
หน่วยซิลสามคนพร้อมด้วยพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
พบพันสบรสามนะครับซึ่งไปอยู่กับน้องตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมนะครับ
ได้เดินทางออกมาจากถ้ำ
แล้วก็มีผู้ที่ไปรอต้อนรับและกล่าวคำขอบคุณมากมายจริงนะครับ

ขณะที่ชุดสุดท้ายออกมาจากถ้ำหลวง
เดินไปยังเต็นต์โรงพยาบาลสนามเพื่อตรวจร่างกายตามขั้นตอน
เจ้าหน้าที่ก็มาตั้งแถวยาวรอแสดงความยินดี
แล้วก็เรียกเสียงปรบมือดังกว่าใคร

ที่รับฉายาว่าหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี

แล้วก็ทางด้านของคุณหมอก็มีการเปิดเผยมาส่วนหนึ่งนะ
บอกว่าคือซิลที่ออกมารวมถึงหมอภาค
ต้องได้รับการพักฟื้นร่างกายอย่างดีซะก่อนนะครับ

บางเวลาอากาศก็ไม่เพียงพอหายใจไม่สะดวก
การเติมอากาศเข้าไปในถ้ำเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้ทุกคนมีชีวิตรอดนะครับ
แล้วก็หมอภาคเองก็

อ่อนล้าอ่อนเพลียแหละจากภารกิจเหล่านี้นะครับ
ก็จำเป็นให้คุณหมอแล้วก็หน่วยซิลทุกคนต้องพักซะหน่อยนะครับ
ได้นำภาพของหมอภาคและก็หน่วยซิลชุดสุดท้ายมาโพสต์

ฉลามขาวออกจากถ้ำอย่างปลอดภัย
เนื่องจากมีข่าวแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับว่า
ซิลชุดสุดท้ายที่อยู่กับหมูป่า
มีบางคนถูกงูกัดจนเสียชีวิต

สรุปแล้วข่าวนี้นะคุณเมื่อวานเราก็ไล่เช็คกันนะ

ใช่ค่ะคนเขาก็แชร์กันในกรุ๊ปไลน์

ครับเออปรากฏว่านี่

ข่าวปลอมอย่าเชื่อ
นะครับ ก็เลย ต้องชี้แจงให้เข้าใจกัน
เมื่อวานก็มีภาพนี้ก็ส่งต่อไปยังโลกโซเชียลเหมือนกัน

ข่าวบอกว่ามีการวางยาน้อง

วางยาสลบเพื่อจะนำน้องออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
แต่จริงแล้วภารกิจคือเป็นอย่างนี้
ภารกิจของน้องที่ออกมานะ
เขาบอกว่าน้องก็ออกมาตามที่มีซิลประกบใช่ไหม

คือซิลอยู่หน้าซิลอยู่หลัง
ซียูน่าเอาถังอากาศออกมาให้น้อง

ใช่ถือให้ด้วยต่อท่อสายอากาศเข้าไป
เด็กสามารถพูดสื่อสารกับพี่เลี้ยงที่ประกบมาสองคนได้ด้วยซ้ำ นะครับ
โดยต่อออกซิเจนจากถังอากาศที่นักประดาน้ำที่ช่วยเหลือ

ดำน้ำออกมาด้วยตัวเองอย่างมีสติ
ใช่ เรื่องนี้นายกท่านก็พูดนะ
เมื่อวานก็บอกว่ารู้ไหมการแพทย์เขาทำยังไง
ให้เด็กไม่แพนิกแพนิกก็คือตื่นกลัวหรือว่าลนลาน
เขาบอกว่าอ้าวใครจะวางยาสลบล่ะ

เขาเรียกว่ายาคลายประสาทให้เด็กไม่ตื่นเต้นไม่เครียด
แต่ยืนยันว่าน้องออกมามีสติครบทุกคนนะคะ

ก็เป็นข่าวลือในช่วงบรรยากาศที่เราก็ลุ้นภารกิจ
จนสุดท้ายสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ